ดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมคะเรื่องของสี่ชีวิตค่ะ
พ่อแม่ลูกอีกสองคนที่เป็นข่าวเป็นคราวโอ้โหครึกโครมกันเลยทีเดียว
หลายคนช่วยกันตามหาคิดว่าเกิดเหตุร้ายอะไรกับครอบครัวนี้
แล้วทิ้งให้ลูกสาวคนโตเพียงลำพังเนี่ยคืออยู่กับญาติ
แล้วน้องเนี่ยก็ร้องไห้ตลอดเวลาเพราะไม่รู้ว่าครอบครัวหายไปไหน
ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมคะทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัย
พลตำรวจตรีอมรศักดิ์เกษมสิริค่ะท่านออกมานะยืนยันเลยทีเดียว
เอาเอกสารแล้วก็ภาพถ่ายต่างหากบอกว่าครอบครัวนี้
หายออกจากประเทศไทยไปแล้ว เดินทางไปที่ประเทศตุรกี
ตั้งแต่วันที่สิบเมษายนค่ะออกนอกประเทศไปทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
ก็เลยบอกว่าอันนี้มันเป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นประเด็นเรื่องของหนี้สิน
ถึงหายตัวไปเพราะมีรายงานนะคะจากสายข่าวว่าค่ะ
สองสามีภรรยาที่เป็นพ่อและแม่เนี่ย ไปเอาเงินจากคนชื่อเงาะที่เป็นคนปล่อยเงินกู้ อืม
และเอาเงินส่วนนี้มาให้ชาวบ้านนะคะกู้สิบล้านบาทแล้วไม่มีคืนเจ้าหนี้
อันนี้ตามสายข่าวบอกนะเจ้าที่ตำรวจบอกทีมข่าวของเราค่ะ
ก็เลยเดินทางไปค่ะตามหาค่ะนายทุนคนนี้ที่ได้รู้ว่าชื่อเงาะเนี่ยแหละค่ะ
ก็ไปที่ตลาดอำเภอทุ่งเสลี่ยงแต่ว่าไม่พบนะคะไปเจอแค่ลูกจ้าง
ลูกจ้างบอกแบบนี้ว่าไม่รู้เรื่องนะเรื่องที่ทางด้านของนายจ้างของเขาเนี่ยนะคะ
ให้สองผัวเมียเนี่ยยืมเงินไปแต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงจริงเนี่ย
เขาเชื่อว่าเจ้านายเขายังไงก็คงต้องไปแจ้งความที่โรงพักแล้วแหละ
เดี๋ยวลองฟังเสียงดูหน่อยค่ะ

ทีนี้ล่าสุดคุณผู้ชมคะนะคะทีมข่าวของเราก็ได้รับทราบมาว่า
คือตำรวจเนี่ยเขาได้รับแจ้งแล้วนะคะว่ามีผู้เสียหายเนี่ยก็คือรายเนี้ย
ชื่อว่าเงาะเนี่ยเดินทางไปแจ้งความดำเนินคดี

ผัวเมียค่ะนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานประสานทนายความ
ก็คิดว่าจะเข้าพบตำรวจในอีก สองสาม วันนี้แหละค่ะ
นี่เป็นภาพการเดินทางออกนอกประเทศล่าสุดนะเนาะ
กลายเป็นโอละพ่อว่าหลบหนีหนี้ไปต่างประเทศนึกว่าหายตัวไปนึกว่าเกิดเรื่องร้ายขึ้น
แต่คนที่น่าเห็นใจลูกสาวคนโตเนี่ยยังร้องไห้คิดถึงคุณพ่อคุณแม่กับน้องอยู่เลยนะคะ